ครับอุบลรัชธานีครับมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวนานะฮะ
อายุสามสิบเอ็ดปีเขาถูกยิงเสียชีวิตในบ่อดินข้างบ้าน
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อยก็ประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับ
ก่อนที่จะมีผู้มาพบศพตรงจุดนี้ฮะ
สพวารินชำราบก็ไปตรวจสอบนะครับ
เป็นบ่อดินอยู่ที่บ้านครูเมืองหมู่หนึ่งอำเภอวารินชำราบนะครับ
เป็นบ่อดินที่เพิ่งขุดขึ้นมาเอาไว้ทำสระเก็บน้ำนะฮะ
ความกว้างก็ประมาณยี่สิบเมตรยาวสามสิบเมตร
อยู่ข้างบ้านหลังหนึ่งนะครับในพื้นที่ตะบนครูเมืองนะฮะ
ตรวจสอบแล้วนะครับผู้ตายชื่อนายสุธิเกียจ
อายุสามสิบเอ็ดปีเขามีอาชีพทำนานะครับ
ลักษณะของสภาพศพสวมเสื้อกันหนาวแขนยาวสีกรมท่า
ด้านในเป็นเสื้อยืดสีฟ้าใส่กางเกงขาสั้นนะฮะ
ที่ศีรษะมีร่องรอยการถูกยิงเข้าทางด้านขวาทะลุซ้ายหนึ่งนัด
ข้างตัวเนี่ยมีปืนเป็นปืนสั้นลูกโม่ขนาดจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งกระบอก
นี่นะครับที่เจ้าหน้าที่เก็บไว้ตรวจสอบนะครับ
สภาพศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบสองชั่วโมงนะครับ
รอบที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ส่วนที่ศพก็ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
มีบาดแผลการต่อสู้อะไรนะครับ

ป้าของนายสุธิเกียจบอกว่านายสุธิเกียจ
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดระยะหลังเนี่ยยิ่งเก็บตัวเงียบ
ล่าสุดเจอกันก็คือหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้นะฮะ
คืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับช่วงหนึ่งทุ่ม
แล้วก็ไม่เห็นหน้าหลานอีกเลยนะครับ

ช่วงบ่ายเย็นเนี่ยถึงมีผู้มาพบศพ
เบื้องต้นญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
เพราะว่านายสุธิเกียจเองเขาก็มีอาการป่วยซึมเศร้าอยู่
อาจจะฆ่าตัวตายด้วยการยิงตัวตาย
ปืนที่ใช้ก่อเหตุก็ไม่รู้ว่านายสุธิเกียจเอามาจากไหน
เพราะที่บ้านบอกไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน
แต่เพื่อความชัดเจนแล้วก็สิ้นสงสัยนะครับ
ตำรวจจะส่งร่างของนายสุธิเกียจไปชนะสูตรหาสาเหตุการตายอย่างแท้จริงอีกครั้งนะครับ
ตอนนี้ก็จะให้ญาติแล้วก็พยานแวดล้อมต่างเนี่ย
มาให้ข้อมูลมาสอบปากคำกันให้ละเอียดก่อน